คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
เราจะมาร่วมชื่นชมถึงความเพียรพยายาม
แล้วก็ความอดทนอุตสาหะของประสบกรณิกรไทย
ที่ต่างก็เข้ามาจับจองพื้นที่
เพื่อที่จะได้เข้าร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิษ
ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออก

ยังคงนั่งเฝ้ารอเพื่อที่จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ของพระราชพิธีประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญครั้งนี้
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมินครับคุณกอล์ฟครับ

ก่อนจะถึงเรื่องที่คุณมิ้นบอกไว้เนี่ย
ก่อนอื่นวันนี้ขอนำเอาบทความข้อเขียน

จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์
มาเผยแพร่ให้ฟังครับ
คุณเปลวเขียนถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่สิบ
ที่ทรงห่วงใย ประชาชนพระศักดิกรของพระองค์

ใครคิดอย่างไรก็ช่าง
สำหรับผมมีความรู้สึกบอกตัวเองว่า
บุญเหลือเกินที่ได้เกิดเป็นคนไทย
อยู่ใต้ร่มเงาพระบรมราชจักรีวงศ์
ขณะนั่งอยู่ในรถบนทางด่วนเมื่อวาน
จำไม่ได้ว่าสถานีไหนรายงานข่าว
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
มีพระราชกระแสรับสั่งว่า
ประชาชนเป็นแขกมีเกียรติของพระองค์
ฟังแค่นั้นน้ำตา ตื้นตันซึมออกมาเอง

พระองค์จะทรงให้ความสำคัญต่อประชาชน

ความหมายว่าตลอดเวลาทุกความเคลื่อนไหว
และความเป็นไปของทุกมวลหมู่พระศักดิกร
ไม่ว่าจะอยู่แห่งใดใกล้ในกรุงเทพ

ล้วนอยู่ในสายพระเนธของพระองค์ตลอด

ของพระศักดิกร ชนิดว่าทรงเอาพระราชหฤทัยใส่อย่างจริงจัง
กลับมาถึงที่ทำงานรีบหาข่าวอ่าน
ก็พบรายละเอียดที่ พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญปัญชา รองผบ.แถลง
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชกระแสรับสั่งผ่านส่วนราชการและผู้บังคับบัญชา
ให้ถือว่าประชาชนเป็นแขกสำคัญ เป็นแขกมีเกียรติของพระองค์
ต้องได้รับการดูแลและความสบายสูงสุด ทั้งเรื่องความปลอดภัยความเป็นอยู่และอาหารการกิน
นอกจากนี้ยังมีพระมหากรุณาธิคุณเปิดพื้นที่เพิ่มเติมให้ประชาชนได้รับชมริ้วขบวน พระบรมราชอิสริยยศอย่างใกล้ชิด
โดยได้ขยายพื้นที่บริเวณรอบพระบรมมหาราชวังทั้งสามด้าน
ตั้งแต่ถนนมหาราชไปจนถึงริมกำแพงพระบรมมหาราชวัง ฝั่งถนนสนามชัย
รวมถึงด้านทิศเหนือของมณฑลพิธีท้องสนามหลวง และบริเวณนอกเขตราชวัตรมลพิธีมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าร่วมพระราชพิธีมากที่สุด
พลตำรวจเอกเดชนรงค์บอกด้วยว่า
จากพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้
จะทำให้รองรับประชาชนได้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบ คน
จากเดิมที่รองรับได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กับ ยี่สิบเจ็ด คน
อ่านแล้วก็ไม่รู้จะกล่าวอันใดให้ตรงกับความตื้นตัน
ซึ่งผุดพร่านฉับพลันด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่คาดไม่คาดหมาย
ว่าหัวอกสามัญราษดร
จะได้รับการเอาพระราชฤทัยใส่จากสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวถึงเพียงนี้

วันเดียวกันนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกในที่ประชุมคอรมอว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีรับสั่งให้ดูแลประชาชนในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง
โดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีฝนตกหนัก และกระทบประชาชนพื้นที่ภาคเหนืออีสานและกลาง
นี่ยิ่งตอกย้ำในด้านที่ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ทรงติดตามสถานการณ์บ้านเมืองทุกระยะและทุกด้าน
ชีวิตความเป็นอยู่ประชาชนอยู่ในพระราชหฤทัยและสายพระเนตรของพระองค์ไม่เว้นว่าง
แต่ละเรื่องที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีรับสั่งเกี่ยวกับประชาชนจะเห็นได้ชัดว่า ไม่ใช่ภาพกว้างและนามธรรม
แต่หากพระองค์ทรงใส่พระราชหฤทัยลงถึงรายละเอียดทุกเรื่อง
ดูตัวอย่างที่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผบทบนำมาเปิดเผยก็เป็นสิ่งยืนยัน
เมื่อวาน ผบ.ทบ นำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่และประชาชน ห้าร้อย คน
ในโครงการจิตอาสาเฉพาะกิจไปทำความสะอาด
กวาดถนนไปเก็บขยะไปถูพื้นขัดกำแพง
บริเวณหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่ง สะพานพระพุทธยอดฟ้า
เพื่อจัดเตรียมสถานที่รองรับประชาชนที่จะมาร่วมงาน
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ซึ่งตรงสะพานพุทธนี้ มีพระเมรุมาตรจำลองให้ประชาชน
ร่วมถวายดอกไม้จันทร์ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาด้วย
พลเอกเฉลิมชัยบอกถึงเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดว่า
ประชาชนของพระองค์ในหลวงรัชกาลที่สิบ
จะทรงเอาพระราชฤทัยใส่ละเอียดยิบถึงป่านนี้
พบทบบอกว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ทรงมีความเป็นห่วงประชาชน ที่จะเดินทางมาร่วมงาน
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
บริเวณรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ที่ต้องเจอสภาพอากาศแดดร้อนจัด
ทำให้ฟื้นพื้นฟุตบาท ซีเมนต์มีอุณหภูมิสูง
ทางกองอำนวยการร่วมพระราชพิธีจึงได้ประสานมาทางกองทัพบกและกองทัพเรือ
ให้จัดเตรียมวัสดุในการปูพื้น ภายใน สองสาม วันนี้
ซึ่งผมได้พูดคุยกับเจ้ากรมพลาธิการทหารบกเรียบร้อยแล้ว
โดยให้เตรียมพื้นที่นอนที่เป็นแผ่นฟูกยางมาดัดแปลง
ใช้พื้นปูพื้นฟุตบาท
ขณะที่ได้เตรียมการเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว
พระองค์ท่านทรงห่วงใยประชาชนมาก

เจ้าหน้าที่ปฏิบัติต่อประชาชนดี
อย่าไปดูเขา อย่าไปเข้มงวดกับเขามากนัก
ผมอ่านแล้วจับอารมณ์ท่านผบได้เลยว่า
ท่านรู้สึกอย่างไรต่อบรรยากาศบ้านเมืองในเวลานี้
ถ้าถามว่าจับจากไหน
ก็จับจากคำพูดตอนท้าย
เพราะปกติท่านพบทบจะเป็นคนพูดน้อย
แต่ในคำที่น้อยนั้นมาด้วยความจริงใจ
เมื่อวานท่านเอาใจพูดตบท้าย
ท่านบอกว่าบรรยากาศตอนนี้ดีมาก
ในเรื่องความสามัคคีความเป็นพี่น้องคนไทย
ความมีจิตอาสาช่วยเหลือในเรื่องต่าง
พี่น้องบางคนมาจากต่างจังหวัดมาคนเดียว
แล้วก็มาเจอกับงานกันในงานจิตอาสา
พอได้รู้จักกันก็กลายเป็นเพื่อนรักกันไปเลยก็มี
ทำอย่างไรจึงจะทำให้สิ่งดีๆเหล่านี้คงอยู่ตลอดไป

และค่อนข้างจะมั่นใจว่านับจากนี้ไปพี่น้องประชาชน
ร่วมชาติร่วมสถาบัน จะผูกสมัครรักร่วมใจ
อดออมถนอมใจกันช่วยกันสร้างสรรค์ประเทศชาติบ้านเมือง
ให้เป็นไทยรุ่งเรืองมุ่งสู่อนาคต
ใต้พระบารมีพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
นี่เป็นข้อเขียนของคุณเปลวสีเงินในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ครับ

วันหรือในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
พระศักดิกรไทยได้แสดงให้โลกประจักษ์ว่า
เรามีความจงรักภักดีเรามีความรักเรามีความผูกพัน
อาลัยต่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
บรรยากาศสามวันสามคืนที่ผ่านมา ยิ่งใหญ่มากครับ
ใครที่เห็นในโทรทัศน์เห็นในหน้าหนังสือพิมพ์
จะเห็นถึงหัวใจพระศักดิกรคนไทย
ที่ได้แสดงให้ปรากฏออกมาอีกครั้งหนึ่ง
เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะส่งเสด็จ ในหลวงรัชกาลที่เก้า

ท่านดูภาพแต่ละภาพสิครับ

พระศักดิกรของพระองค์

นอนตรงไหนได้นอนทั้งนั้น
แล้วท่ามกลางฝนที่ตกลงมาเป็นระยะระยะ
ในช่วงเวลากลางคืน
พอรุ่งเช้าก็เจอแดดกล้าในช่วงกลางวัน

เต็มใจที่จะมายอมลำบาก

เพื่อจะรอกราบถวายบังคมลา
เสด็จสู่สวรรคาลัยให้ได้ใกล้ที่สุด

เล่าให้นักข่าวฟังว่า
ก่อนจะมาลูกเขาเป็นห่วง

ลำบากอย่างไรแม่ก็จะทน
เพื่อจะได้กราบถวายบังคมลา

ของบทกรรมส่งท้ายวันนี้

แม่อยากจำภาพสุดท้าย

กี่ชาติที่เกิดใหม่

ค่ารองบาททุกชาติไป

มา ค่ำ

เรื่องรอย
นอนเสียนอน
จงอย่าอาวรณ์นอนเถอะนะดวงตา
ฟังเสียงเพลง
แววดังวังเวงเสียงครวญเพลงนภา
จันทร์ฉายมา
ร่างพรายดาราดูงามฟ้าเพลินใจ